ตระเวนชิงทรัพย์คืนเดียวก่อเหตุไปสี่จุด
จุดด้วยกันซึ่งทั้งหมดเขาก็ออกมารับสารภาพ
บอกว่าเงินที่ได้เอาไปเที่ยวเตรค่ะ

นี่เป็นภาพนะคะขณะที่มีกลุ่มคนร้าย
เข้าไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งย่านปากเกร็ดนนทบุรี
ก่อนที่ตำรวจตำรวจภูทรรัฐนาธิเบศ
จะแจ้งและสืบสวนจับกลุ่มเยาวชนชาย

พร้อมของกลางนี่เป็นมีดยาวหนึ่งเล่มบุรีสี่ซอง
วกกันน็อกเสื้อคลุมและรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
หลังจากที่ทั้งสองคนนี้ร่วมกันชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ

คืนเดียว สี่ ครั้งในท้องที่สภ.ปากเกร็ดและรัตนาธิเบศร์
ได้เงินสดไปเกือบ แปดพัน บาทค่ะซึ่งหลังเกิดเหตุชุดสืบสวน
ได้ตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
ทราบว่าเป็นของนายปรีชาเป็นนามสมมุตินะคะ
ซึ่งแจ้งว่าลูกชายเป็นคนนำไป
ตำรวจนำกำลังเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนได้

รับสารภาพว่าร่วมกันตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์จริง
หาเงินไปเที่ยวเตร่ และไปเล่นการพนันด้วยนะคะครับ
ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน